เกมต่อชีวิตวันนี้พบกับหญิงชราหัวใจแกร่งแม้ขาจะเดินไม่ไหวแต่ขอทำให้สุดลมหายใจเพื่อครอบครัว

ป้าก็เอาเก้าอี้จับไปแล้วก็ไปขึ้นรถ
วันหนึ่งป้าก็จะจอดเรียกลูกค้า
แล้วขามันไม่มีแรงยันรถมันก็เลยล้มทับขา
เขาก็ช่วยไปแล้วเขาถามว่าป้าแก่แล้วอย่างนี้แล้วป้ายังขายได้อีกเหรอ
ไม่ขายลูกหลานจะเอาอะไรกิน

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับ เสาที่เป็นหลักของบ้านต้องมีความมั่นคงแข็งแรง
แต่เสาของบ้านต้นนี้แม้เพียงจะยืนยังแทบจะล้ม
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเราไปชมพร้อมกันครับ
เวลาขายของไม่ดีอะไรอย่างนี้
ยายปูก็จะกลับมาก็จะมาบ่นตลอดว่า
เออวันนี้ขายไม่ดีนะไม่ค่อยมีลูกค้าอะไรเงี้ย
สงสารแต่ว่าเราก็ไม่รู้จะทำยังไง
แล้วก็ช่วยเขาได้เล็กน้อย
ยายก็แขนเจ็บทำอะไรไม่ได้

ขนาดอุ้มหลานยังอุ้มไม่ได้เลย
ก็อิ่มด้วยกันอดก็อดด้วยกัน

ก็จะอยู่อย่างนี้กันไปตลอด

ป้าชื่อป้าชวีชื่อเล่นว่าป้าปุ๊

มีป้าพันนีชื่อเล่นชื่อว่าป้ายี
แล้วก็หลานชื่อเล็กเป็นลูกชายป้ายี
ชื่อจริงชื่ออนุภาพ
แล้วก็น้องออมพัชยา
น้องออมเป็นหลานป้าหยี
แล้วก็เด็กสองคนนะเป็นลูกน้องออม
ข้าวผ้ามันก็แย่
คือเข้าเนี่ยมันเดินไม่ได้
เวลาเดินมันก็ปวด
มันก็ปวดนะแต่มันก็ปวดพอทนได้
เวลาไปห้องน้ำที่อาบน้ำก็ใช้คานนะ
ถ้ามีเก้าอี้ก็จับเก้าอี้

ป้าทำอาชีพขายขนม
ขายขนมตาลนมกล้วยนมถ้วย ปลากิม
แกทำทุกอย่างอะ

ป้ายีเป็นพี่สาวสามี

แกก็ไปจับโซ่มาลึงให้มาเลิกกันอะ
หมามันก็เลยกัดเนี่ยสองข้างเลย

ห้ามหมา มันก็ขย่ำสองข้างเลย

พี่เล็กก็เป็นลูกป้ายี

เขาก็ทำงานก่อสร้างก่อนนี้
ตอนนี้ผมก็ทำอาชีพรับจ้างทั่วไปครับ
ตอนนี้ก็ทำไม่ค่อยไหวแล้วครับ

มหายใจไม่ออกเงี้ยครับ ก็มียาเป่าอยู่ ยาพ่น น้องออมเมื่อก่อนทำงาน โรงนกกระทา
เขาก็พักฟื้นอยู่เดือนกว่าแล้วเนี่ยจะสองเดือนแล้ว

ก็ช่วยกันทำจนฉันออกไปขายได้นะ
ที่บ้านช่วยทำขนมตื่นมา
ช่วยจัดของขึ้นรถอะไรอย่างเงี้ยรอให้ยายออกไปขายอะไรอย่างเงี้ย
อย่างขนมตาลอย่างนี้เราก็ต้องไปเก็บลูกตาล
จะใช้ตานที่ว่ามันเป็นลูกตาลลูกตาลใหม่ที่มันหล่นจากต้นอย่างนี้
เพราะว่ามาทำอย่างนี้มันจะหอมมันจะนิ่ม
จะเก็บตาลสดมาทำเองตลอดจะไม่เคยซื้อที่ตลาดมาทำ
น้ำตาลนี่ป้าจะทำพรุ่งนี้ใช่ไหม แล้วตอนเย็นนี้ป้าก็หมักแป้งไว้
ประมาณตีสองตีสามอะ มานั่งห่อกันอะ ป้าสองคนกับป้ายีก็เป็นคนห่อ

บางทีเราไม่รู้ว่าฝนจะตกเนี่ยเราทำของไปแล้ว
ทำของไปแล้วก็ต้องทำต้องนึ่งตากตากฝนเนี่ย
ที่แย่ที่สุดก็คือวันนั้น ป้า มีตังค์อยู่ยี่สิบบาท
เสร็จแล้วป้าจะซื้อข้าว ตังค์ก็ไม่มีเติมน้ำมันรถ

มีวันหนึ่งทั้งบ้านมีเงินอยู่ยี่สิบบาท
ปูเขาก็ไม่มีน้ำมันใช่ไหมล่ะจะไปขายขนม
อันนี้ข้าวก็ไม่มีหุง
ตัดสินใจให้เติมน้ำมันไปก่อนไปขายขนมก่อน
เพื่อจะขายได้ก็เอาตังค์นั้นมาซื้อข้าวก่อน
แล้ววันนั้นป้าขายไม่ได้เลยสักบาท
ไปจนยันบ้านสุดท้ายอะ เขาก็ซื้อซื้อขนม

ขนมไหมจ้าน้ำตาลร้อนจ้า
เชื่อไว้ก่อนได้ไหมพรุ่งนี้ค่อยเอา
เชื่อไม่ได้เลยจ้าป้ายังขายไม่ได้เลย

เช้านี้ไม่มีข้าวหุงเลย
ป้าได้ตังค์เสร็จแล้วป้าก็จะกลับบ้าน
เขาก็เรียกป้าบอก ป้าอย่าเพิ่งไปรอก่อน
เดี๋ยวจะให้ข้าวเขาก็ ตักข้าวให้ป้าถุงนึง
เห็นฟาร์มที่เขาดีอะ ป้าน้ำตาไหล

ที่ป้าสู้อยู่ทุกวันนี้ก็เพราะว่า
ป้าก็ต้องสู้ถอยไม่ได้
เวลาไม่มีก็ไม่มีด้วยกัน

ไปตลอดจะไม่ทิ้งกัน
ถ้ามีเงินสักก้อนหนึ่งป้าก็จะซื้ออุปกรณ์เครื่องทำขนมแล้วก็
จะใช้หนี้เขาแล้วก็จะพาเขาเข้า พาเขาให้มันเดินได้
เดินได้สักสามปีป้าก็ภูมิใจแล้ว ป้าจะตายก็ก็ไม่ว่าอะไรแล้ว
ขอให้เดินได้สักสามปีก็พอแล้ว
รายการเกมต่อชีวิตขอต้อนรับครอบครัวป้าปุ๊จากจังหวัดอ่างทองครับ

สวัสดีครับสวัสดีสองท่านด้วยนะครับ
วัยนี้แล้วนะคุณผู้ชมนะถ้าเป็นแม่เราบ้าง
เป็นคนในครอบครัวเราบ้าง จริงจริงวัยของท่านก็คือวัยคนเกษียณมานานแล้ว
แล้วก็ต้องอยู่บ้านแบบให้ลูกหลานได้มีโอกาสได้ดูแลท่านแล้ว
แต่ตอนนี้ป้าก็ยังดูแลครอบครัวอยู่ ป้ายังหาเงินอยู่ขายของ
เป็นห่วงคนในครอบครัวก็ถ้าไม่มีกินกัน
ตอนนี้ป้ามีปัญหาก็คือโรคหัวเข่า
โรคของเขาเคยไปหาหมอแล้วหมอเขาก็แนะนำให้ผ่า
ค่าผ่ามันไม่ได้เสียตังค์แต่ว่าหมอบอกว่าต้องซื้อลูกกระบ้า

เพราะป้าก็ไม่มีตังค์ไปก็ไม่ได้ไป
เป็นอย่างนี้มากี่ปีแล้วเนี่ย
หลายปีสี่ห้าปีได้แหละ
ถ้าอย่างนั้นเวลาที่เดินไปไหนไปยังไงอะครับ
ป้าก็ใช้เก้าอี้จับไป
โถไอ้ตัววอคเกอร์อะไรพวกนี้ไม่มี
มันมีแต่ว่ามันใช้ไม่ได้
ไอ้นี่มันวางขนมได้เป็นเก้าอี้อย่างนี้
ก็เหมือนเป็นขาเราอีกอะไรอย่างนี้เหรอครับ

เวลาเดินในบ้านอย่างนี้ก็ไม่เดินใช้ถัดเอา
นั่นแหละป้าก็คานไปนั่นแหละ

ท่าไหนมันปวดขาเราก็เปลี่ยนท่า
คานมั่งขัดมั่ง

ที่บอกว่าขอให้ได้ผ่าใส่ลูกสบาเถอะ
ขออีกสักสามปีก็ยังดีตายก็ไม่เสียดายแล้วอะ

ทำไมถึงอยากกลับมาเดินเหินแค้วคล่องล่ะครับ
ป้าก็อยากจะมาเดินได้เพราะว่า
ได้ทำงานได้เต็มที่แล้วก็ได้ช่วยลูกหลาน

ป้ายีกับป้าปุ๊เนี่ยตอนนี้นะครับคุณผู้ชม
ก็ดีหน่อยตั้งแต่สามีทั้งคู่เสียชีวิตไปก็
ได้ย้ายกลับมาอยู่บ้านหลังเดียวกัน
ก็เลยจะมีป้ายี้นี่แหละเป็นเพื่อนคู่คิดอยู่
ป้ายีคือเป็นพี่

ก็เป็นแบบนี้แล้วก็ทิ้งไม่ได้
เดินไม่ได้เราต้องทำให้เขาทุกอย่าง
ซักผ้าให้หุงข้าวให้กิน

โถป้ายีก็เป็นคนดูแลทั้งเรื่องงานบ้านไป
ซักผ้าหุงข้าวบ้างนั่น
นี่ก็เอาแรงไปทำขนมเพื่อจะค้าขายไป

ตอนทำขนมนี่ใครทำหน้าที่อะไรกันบ้างอะครับ
เพราะว่ามันคืออาชีพหลักเลยถูกไหมครับ
ทำอะไรบ้างอะป้าปุ๊มีหน้าที่แล้วก็คือ
เช้าตื่นแต่กี่โมงนะป้า

บางทีก็ถ้าเป็นพวกขนมห่อห่อก็ตีสาม
ตื่นขึ้นมาก็ต้องไปขูดมะพร้าว
เสร็จแล้วพวกป้ายีก็ออกมาช่วยห่อ
ห่อเสร็จแล้วก็เรียกเจ้าเล็กมาช่วยจัดใส่ถึงแล้วก็
มัน เป็นถึง ใหญ่มันมันยกไม่ไหว ไป นึ่ง แล้วก็

เล็กก็จะมีหน้าที่เหมือนยกซึ้งติดเตา
ติดเตา เตานึ่ง ก่อไฟก่ออะไร นะครับ แล้วออมล่ะลูกออมทำอะไรบ้างครับ ไฟใช่ครับ ก็ถ้าเป็นพ

ก็จะมาช่วยตักใส่ถุงช่วยรัดหนังยางค่ะ
ถุงใส่ถุงแล้วก็ให้ จัดใส่กระจาดก็ผูกท้ายรถ ใส่ถุงละ

ป้าก็เอาเก้าอี้จับไปแล้วก็ไปขึ้นรถ
แล้วข้าวของเวลาที่เอาใส่ท้ายรถยังไงกัน

เห็นบอกตอนที่เวลาจอดก็ลำบากอีก

วันหนึ่งป้าก็จะจอดเรียกลูกค้า
แล้วขามันไม่มีแรงยันอะ
รถมันก็เลยล้มทับขา

พอคนขับรถผ่านมาป้าก็เรียกให้ช่วยหน่อย

เขาก็ช่วยไปแล้วเขาถามว่าป้าไปไหนเนี่ย
บอกป้าก็มาขายของ

แล้วป้าแก่แล้วอย่างนี้แล้วป้ายังขายได้อีกเหรอ

ไม่ขายป้าก็ลูกหลานจะเอาอะไรกิน
แล้วกลับไปบ้านเป็นยังไงบ้างครับเจ็บระบมไหม

เพราะว่าหัวเข่าอะป้าเนี่ยถ้าล้มอย่างนี้ครับ
แล้วจริงแล้วมันมีปัญหาอยู่แล้ว
เป็นยังไงบ้างกับสบาตรงหัวเข่าก็เจ็บ
พับก็ ปวด
ก็ต้องไปเอายาทายานวด
ก็คือออกโดยมอเตอร์ไซค์เนี่ยทุกวันเลยเหรอครับ

แล้วแล้วฝนฟ้าตกทำยังไงอะ
นึ่งเสร็จแล้วป้าไม่ไปขายก็ไม่ได้ก็ต้องไป
ป้าก็วิ่งตากฝนไปอย่างนั้น
โถแล้วไปอย่างนั้นไปขายได้เหรอครับแล้วจะมีคนออกมาซื้อเหรอครับ
คนซื้อเขาก็ช่วยช่วยซื้อกัน
ป้าทำไมมาขายตกฝนตกตกงี้ล่ะ
ไม่ไปขายแล้วจะได้ตังค์มาซื้อข้าวให้ลูกหลานกินค่ะ

ก็ไปเปียก ขายจนหมดแหละแล้วก็กลับ
ป้าปุ๊เหนื่อยมากไหมครับ

กลัวจะตายทำไม่ไหว
ลูกหลานก็จะอดจะเอาที่ไหนกินกัน

ป้าก็ว่าป้าอยู่อีกไม่นานหรอก
อะไรคือกำลังใจของป้าครับตอนนี้
ก็ป้าก็ได้กำลังใจจากลูกหลานนี่แหละ

ก็สู้กันต่ออีกสักเฮือกนึงเนาะ

ถ้าได้ทุนไปป้าจะนำไปทำอะไรครับ
อันดับแรกป้าก็จะซื้อพวกอุปกรณ์
เครื่องทำขนมนี่แหละ
แล้วที่ทำอยู่นี่ปัจจุบันล่ะครับป้า
ต้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยป้าก็ขอยืมเขามา

อุปกรณ์ที่สำคัญที่สุดตอนนี้ก็คืออย่างซึ้งที่นึ่งอันใหญ่

คือป้าก็ขอยืมข้างบ้านมาอ๋อก็ไม่ใช่ของเราอีก
ไม่ใช่ แล้วก็เป็นพวกหม้อกลับไปนี่ก็จะทำแกงขายด้วย
ทำพวกห่อหมกพวกแกงค่ะ
แล้วมีอีกไหมครับที่ถ้าได้ทุนไปต่อชีวิตถ้ามันได้ขึ้นมา
ป้าก็จะผ่า ผ่าขา ให้มันเดินได้ ป้าก็อยากจะเดินได้
ปุ๊เราเห็นในความเหนื่อยยากของป้าจ้ะ
บอกเลยนะครับว่าวันนี้ป้ามาพวกเราทีมงานเกมต่อชีวิตทุกคนนะครับ
อยากมอบของสิ่งหนึ่งให้กับป้าคิดว่าป้าได้ของชิ้นนี้ไป
ป้าต้องต่อชีวิตและต่อลมหายใจ
กับครอบครัวได้แน่ นะครับป้า
ผมมีของมาเซอร์ไพรส์ป้าในวันนี้ด้วยครับ
และนี่คืออุปกรณ์ต่อชีวิตนะครับที่เตรียมมามอบไว้ให้กับป้าปูครับ
บ ขอบคุณมากค่ะ
อยากดูใกล้ไหม อยากดู
น้ำตาลื้นเลยมาเร็วเร็วเร็วออมเข็นมาลูก ออมเข็น
อันนี้คือกระทะที่ต้องใช้ต้ม ใช่ไหมครับ

เอาไหนวางซึ้ง วางบนนั้น แล้วก็มีหม้อมาไว้ให้นะครับ

น้องทีมงานนะครับไปเดินหาซื้อให้ไปเดินเลือกกันมา
ได้ทราบมาบอกว่าอยากให้เป็นของขวัญกับป้า
ในฐานะที่ป้าเป็นคนที่สู้ชีวิตจริง
รายการก็เลยอยากช่วยแบ่งเบาในเรื่องอุปกรณ์ทำขนมนะครับ
เงินทุนต่อชีวิตในวันนี้
ป้าจะได้เอาไปใช้ในเรื่องของการผ่าเข่า นะครับ
ผมบอกแล้วนะว่ามาวันนี้ยังไงก็ต้องมีสิ่งดีกลับไป
พวกเราขอเป็นกำลังใจให้กับป้าปุ๊นะครับ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงด้วยป้า
ไม่หมดแค่นั้นนะครับทางรายการเกมต่อชีวิตนะครับ
มีภาพครอบครัวนะครับมอบไว้ให้เป็นที่ละลึกเป็นความทรงจำที่ดี
เวลาที่ทุกคนได้ดูภาพนี้นะครับก็จะมีรอยยิ้มแบบนี้
ในรูปสาวอยู่สวยมากเลยเนี่ย
ขอให้ป้ามีความสุขนะครับและมีรอยยิ้มแบบนี้ตลอดไปนะครับ

ขอบคุณมาก
คุณผู้ชมครับความรักของป้าปุ๊ที่มีต่อครอบครัวนั้น
อยู่เหนืออุปสรรคของความเจ็บปวดทางร่างกาย
ปุ๊จึงขอสู้เพื่อทุกคนอย่างสุดหัวใจที่มี
ช่วงหน้านะครับเรามาลุ้นมาเชียร์ให้กับครอบครัวป้าปุ๊

ให้สามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อ
เพื่อสะสมเงินทุนต่อชีวิตให้สูงที่สุด
และลุ้นล้านในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ
และช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่สำคัญอีกช่วงหนึ่งนะครับ

เพื่อสะสมเงินทุนต่อชีวิตให้ได้มากที่สุดนะครับ

และเกมสำหรับครอบครัวหนึ่งข้อครับ
และไม่ว่าครอบครัวจะตอบถูกกี่ข้อก็ตามนะครับทุกครอบครัว
ยังมีโอกาสได้ลุ้นเงินล้านกับกล่องโบนัสลุ้นล้าน
น

ปุ๊ป้ายีบอกว่าเป็นแฟนรายการด้วยเหรอครับ
จ้ะ จ้ะ เวลาดูแล้วได้กำลังใจไหม

แต่วันนี้เราต้องมาสู้เพื่อครอบครัวเราแล้ว
เพราะฉะนั้นใช้โอกาสตรงนี้ให้เต็มที่นะครับ
ถ้าพร้อมแล้วจะส่งใครขึ้นมาต่อชีวิต
เพื่อสะสมเงินทุนเป็นคนแรกครับ

น้องออมสมาธิดีนะครับ
ใช้โอกาสให้เต็มที่นะตื่นเต้นไหม

เพราะว่าจริงมันเป็นเรื่องใกล้ตัวของคนในครอบครัวทั้งนั้นเลย
แล้วก็จะง่ายขึ้นตรงที่ว่า
แต่ละข้อมันจะมีคำตอบแค่สองตัวเลือกเท่านั้น
ถ้าพร้อมแล้วมาดูคำถามทั้งหมดสี่เรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งคนดังอ่างทอง
เรื่องที่สองเข้าวัดทำบุญ
เรื่องที่สามสมาชิกในครอบครัว
เรื่องที่สี่ข่าวดัง

คนดังอ่างทองครับ
อ่างทองเรานะครับถึงจะเป็นจังหวัดเล็กนะฮะ
แต่เต็มไปด้วยคนที่มีชื่อเสียงมากมายเลยนะครับ

ยกตัวอย่างอย่างเช่นคุณปลื้มจิตถิ่นขาว

ชายามิดชัยเล่นลิเกรู้จักไหม

ชายาเนี่ยเขาเป็นหลายอย่างนะ

เป็นลิเกค่ะเป็นดาราค่ะ
เดี๋ยวอีกหน่อยเขาจะเป็นบ้าแล้วนะลูก

นี่เขาชอบคุณทั้งบ้านเลยนะคุณชายา
นะฮะเฉพาะบ้านเขานะ
บ้านหลังอื่นนี่ไม่มีใครชอบคุณเลย
ทั้งบ้านเลยเหรอครับดูเหรอขอบคุณมากนะครับ

อีกคนนึงออมยังไม่หมดเท่านั้น
มากความสามารถโกติ

โกติเนี่ยใช้ชื่อในวงการตลกนะครับ
เขามีชื่อจริงนะที่หลายคนอาจจะไม่คุ้นเคย
เนี่ยอย่างพี่เอรู้ไหมพี่ชื่อจริงชื่ออะไร

ชายานี่คือชื่อนักแสดง
แต่ชื่อจริงถ้าหนูรู้ไปหนูจะไปบอกใครนะ

อย่าพูดไปนะเดี๋ยวเขารู้
บอกหนูคนเดียวนะรู้เปล่า

อันนี้โกติเนี่ยคือชื่อในวงการ
เพราะฉะนั้นคำถามอยู่ที่น้องโกะนี่แหละครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
โกติมีชื่อจริงว่าอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งพรเจริญ
ตัวเลือกที่สองเจริญพร
เลือกหมายเลขหนึ่งค่ะพรเจริญ
ตัวเลือกที่หนึ่งพรเจริญครับ
ที่น้องออมตอบว่าตัวเลือกที่หนึ่งพรเจริญเป็นคำตอบที่
ถูกไม่ถูก

เพราะว่าชื่อจริงของโกตินะครับก็คือ
เจริญพรอ่อนละไม้ครับ
ก็ไม่คิดว่าจะเป็นเจริญพรค่ะ
เพราะว่าเจริญพรน่าจะไว้ใช้กับพระเฉ
ยๆหนูก็ไม่รู้ว่าคนอะไรชื่อเจริญพร

เอาล่ะน้องออมยังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปคะ

ลุงเล็กนะแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้กับลุงเล็กครับ
ตอนนี้มีด้วยกันอีกสามเรื่องก็คือเรื่อง
เข้าวัดทำบุญสมาชิกในครอบครัวข่าวดัง

สมาชิกในครอบครัวขอเชิญลุงเล็กมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
วันนี้นะครับลุงเล็กก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่เป็นสมาชิกของครอบครัว
วันนี้เรามากันสี่ชีวิตด้วยกันนะฮะ
ทราบไหมว่าทั้งสี่คนนี้เกิดวันไหนกันบ้างลุงเล็ก

เป็นคำตอบที่ชัดเจนมากครับท่าน
นี่คือการชี้ชะตาชีวิตของคนในครอบครัวอีกแล้วครับท่าน
เล็กเองล่ะอายุเท่าไหร่ตอนนี้

เมื่อกี้รู้สึกว่าพี่เอแอบถามแม่ออมไปด้วยนะฮะ

อมปีนี้ออมอายุเท่าไหร่แล้ว
เพราะมันถามเกี่ยวกับอายุของคนในครอบครัวครับคุณครับ

ถ้าอย่างนั้นก็ขอให้เป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
สมาชิกในครอบครัวมีอายุรวมกันเท่าไหร่
ผมหมายถึงทั้งสี่ท่านที่มาในวันนี้นะครับ
ก็คือป้าปุ๊ลุงเล็กป้ายีออม
ยึดตามบัตรประชาชนนะครับ
ตัวเลือกที่หนึ่ง สองร้อยสิบสี่ปี
ตัวเลือกที่สอง สองร้อยสิบเก้าปี

พี่เอได้ถามอายุทุกคนไปเมื่อช่วงที่แล้ว
แต่พี่เล็กกลับจำไม่ได้
แล้วอย่างนี้จะตอบถูกไหมล่ะครับเนี่ย
ตัวเลือกที่หนึ่งสองร้อยสิบสี่ปี
ครับ
สิบเจ็ดน้องเอออมก็ยี่สิบสอง

เพราะฉะนั้นตัวเลือกที่หนึ่ง สองร้อยสิบสี่ปี

โอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮ
ถูกครับ

รวมกันนะครับสองร้อยสิบสี่ปี

ป้าปุ๊อายุเจ็ดสิบเอ็ดปี
ป้ายีอายุเจ็ดสิบสี่ปี
ลุงเล็กอายุสี่สิบเจ็ดปี
และน้องออมนะครับอายุยี่สิบสองปี
รวมกันก็คือสองร้อยสิบสี่ปีครับ
เพราะฉะนั้นครอบครัวป้าปูจากจังหวัดอ่างทองนะครับ

ได้รับทุนต่อชีวิตสะสมตอนนี้อยู่ที่
ห้าพันบาท

จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

ป้ายีนะครับแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้กับป้ายี

ก็คือเรื่องเข้าวัดทำบุญ

ขอเชิญป้ายีมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

วันสำคัญสำคัญทางพุทธศาสนาไปไหม

ไม่ค่อยพลาดเพราะว่าถ้าอยู่ใกล้วัดด้วยอะเนาะ

คำถามมันเกี่ยวกับวันมาคะบูชาค่ะ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
เวียนเทียนวันมาคบูชาต้องเดินวนทางใด
ตัวเลือกที่หนึ่งวนทางซ้าย
ตัวเลือกที่สองวนทางขวา
ไปเวียนเทียนมานานแล้วฉันก็ลืม

ลังเลไม่รู้ว่าวนซ้ายหรือวนขวา

เอาล่ะสิครับป้ายีต้องคิดดี
เพราะถ้าวนผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะครับ
ตัวเลือกที่สองงูทางฝา
ตัวเลือกที่สองวนทางขวาครับ
ตอบไปแล้วเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นคำตอบแล้วนะครับ
ตัวเลือกที่สองวนทางขวา

จำไว้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ ใน

นะครับจะต้องวนทางขวา

ความเชื่อของโบราณว่า

ก็คือวันที่พระพุทธเจ้า

เมื่อไรแล้วก็วนครบสาม

ยังรู้เลยว่าวนขวา แต่

ตอบไปแล้วสามข้อถูกสองข้อได้

อยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท

บ กลับเข้าสู่รายการ

ทุนอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
ท และเราก็

ด้วยอาชีพหลักของเราใน

ขนม จ้ะ หลัก

ท่าน ป้าเจ๊ก็ช่วยทำไป
ตอง ป้าปุ๊ก็เป็นคนทำ
แป้ง น้องออมก็ อืม

แล้วคนโน้นเป็นคนช่วยนึ่งให้

ครับวันนี้เกมสำหรับครอบครัว

ขนมตาล
เอาละตอนนี้ครอบครัวจะส่งใครมาเป็นตัวแทน

ป้าปุ๊ครับเชิญครับ
มีขนมตาลมีมะพร้าวขูดไปเรียบร้อยแล้ว

ใบตองเข็มกัดแม็กเย็บมีหมดแล้วนะครับ

เหมือนที่ป้าเคยห่อนะ จ้ะ ต้องการ

ป้ายีจะมาช่วยห่อ
ส่วนน้องออมพอห่อเสร็จแล้ว

วิ่งไปแล้วก็นะครับเอาขนมตาลไปวาง
วิธีการวางนะครับให้ขนมตาลวางเรียงบนระนาบนี้นะครับ
เมื่อครบตามจำนวนแล้วปั๊บตีละครั้งเพื่อหยุดเวลานะครับ
และกติกาสำหรับข้อนี้ก็คือ
ห่อขนมตาลจำนวนสิบสองห่อภายในเวลาสามนาที
มันมีแต่ถ้าขนมตาลที่วางเรียงอยู่บนนั้นนะครับ
หนึ่งห่อใดตกปั๊บออมจะต้องจับขึ้นตั้งใหม่นะครับ

ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
เหนื่อยจัง
หาจังหวะ

ไม่ใช่ง่ายนะคุณ
เออวางเลยก็ได้อย่าให้หล่นเออเออ
ระวังนะวิ่งวิ่งระวังกระเทือนนะ เออเออเออ
ยายพยายามหนีบให้อยู่นะจ๊ะอย่าให้ห่อหลุดนะ ให้ทำเหมือนกับที่ขายด้วยนะครับ
ทีละสี่นะครับก็เป็นหนึ่งชุดแล้วนะครับสี่แล้วนะฮะ
แต่เวลาก็ไม่หยุดเดินเหมือนกันนะครับสามนาทีจะทันหรือไม่
พันบาทนะครับเพราะฉะนั้นกล่องรวม

แปดแล้วนะครับ เหลือเพียง
สี่เท่านั้น

อีกสองห่อสุดท้ายสองสี่หกแปดสิบแล้วอีกสองห่อสุดท้าย เวลาเวลา ไป วาง
เล่นถ้าตื่นเต้นเหมือนกระชุ่มกระชวยเหมือนสาวๆเลย

ไม่คิดว่าเกมของเราจะทำให้ป้าปุ๊กกระชุ่มกระชวยขนาดนี้
หวังว่าเกมนี้ป้าปุ๊จะทำสำเร็จ
แล้วจะกระชุ่มกระชวยกว่านี้นะครับ
ห่อขนมตาลสิบสองห่อภายในสามนาที
เพราะฉะนั้นนะครับเราต้องมาลุ้นกันแล้วนะครับ
ห่อเป็นที่เรียบร้อยแต่เวลาสามนาที
ถ้าไม่เกินสามนาทีนั่นหมายถึงภารกิจนี้
ครอบครัวทำได้นะครับมาลุ้นกันว่าทำได้หรือไม่ได้ครับ

ใช้เวลาไปทั้งสิ้นนะครับสองนาทีสี่สิบสองวินาที

ตอนนี้ครอบครัวป้าปูจากจังหวัดอ่างทองนะครับ
ตอบครบแล้วสี่ข้อนะครับแต่ทำไปได้สามข้อ
เพราะฉะนั้นได้รับเงินทุนต่อชีวิตสะสมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้า
พันบาท เท่านั้นยังไม่พอนะครับคุณผู้ชมครับ
เรายังเหลือเงินทุนให้สะสมเพิ่มนะครับ
ถึงเวลาที่เราจะมาช่วยกันลุ้นแล้วล่ะครับว่า
ครอบครัวป้าปูจากจังหวัดอ่างทองจะสามารถพิชิตเงินทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่ในกล่องโบนัสลุ้นล้าน
กล่องโบนัสลุ้นล้านทาง

ทั้งหมดสี่กล่องแต่ละด้านมีเงินรางวัลจำนวน หนึ่งพัน บาท สองพัน บาท สามพัน บาทและเกมต่อชีวิตซึ่งมีมูลค่าถึง ห้าพัน บาท
ครอบครัวหมุนกล่องโบนัสลุ้นล้านทั้งสี่กล่อง

ครอบครัวจะได้รับเงินรางวัลตามจำนวนที่หมุนได้โดย
ตอบถูกหนึ่งข้อรับโบนัสจำนวนหนึ่งกล่อง
ตอบถูกสองข้อรับโบนัสจำนวนสองกล่อง
ตอบถูกสามข้อรับโบนัสจำนวนสามกล่อง
ตอบถูกสี่ข้อรับโบนัสไปเลยทั้งสี่กล่อง
และกติกาใหม่เพิ่มโอกาสให้ครอบครัวได้รับทุนต่อชีวิตที่มากขึ้น
หากกล่องโบนัสลุ้นล้านหมุนไปเจอเลขรางวัลเหมือนกันทั้งสี่กล่อง
รับโบนัสหนึ่งแสนบาท
และที่สำคัญหากหมุนได้เกมต่อชีวิตทั้งสี่กล่อง
รับโบนัสไปเลยหนึ่งล้านบาท
กติกานะครับในวันนี้นะครับยังไงก็ต้องได้นะครับจะได้มากหรือได้น้อย

น้องออมครับ ออมพร้อมหมุนแล้วนะ จังหวะดีๆนะ

ถ้าออมพร้อมแล้วเป็นตัว

บ
สวัสดีครับสวัสดีครับ

สวัสดีครับสวัสดีครับ

ล้าน
ล้าน
ล้าน
ถูก
ถูก
เปิด

มาลุ้นกันครับ
เกม เกม

เกมต่อชีวิตนะครับ ห้าพัน บาท
นะครับกล่องโบนัสหมายเลขสอง หนึ่งพันบาทนะครับ
หมายเลขสาม สามพันบาท
กล่องโบนัสหมายเลขสี่นะครับ
หนึ่งพันบาทนะครับ
กติกาครอบครัวจะได้รับกล่องโบนัสสามกล่องด้วยกัน
ในสามกล่องนี้กล่องที่น้อยที่สุดนะครับ

ครอบครัวของป้าปูจากจังหวัดอ่างทองได้รับโบนัสนะครับ
พันบาทและเงินทุนต่อชีวิตสะสมอีกหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
รวมทั้งสิ้นก็คือ สองหมื่นสี่พัน บาท
วันนี้ได้ตามเป้าที่คิดมาไหมครับ

เพราะฉะนั้นตรงอุปกรณ์ที่เราจะไปทำขนมข้าวต้ม
คงไม่ต้องลงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นป้าก็อย่างที่บอกครับว่า
มีอุปกรณ์ที่จะต่อชีวิตในเรื่องของขนมได้ประสบความสำเร็จแล้ว
ได้ต่อชีวิตได้แล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องอาชีพ
ตอนนี้ก็ต่อชีวิตในเรื่องของสุขภาพป้าก็ได้ด้วย
ป้าสัญญานะว่าจะไปผ่าเข่าแล้วนะ
อย่างที่บอกครับป้าครับถ้าเผื่อว่าป้าจะทำขนมในตอนนี้
ถ้าเผื่อว่าคุณผู้ชมเขาสนใจเผื่ออยากจะไปเลี้ยงพระเลี้ยงเจ้าอะไรอย่างนี้ครับ
ก็สามารถติดต่อมาตามเบอร์โทรนี้ก็ได้นะครับคุณผู้ชมฮะ
คุณผู้ชมครับผมขอนับถือหัวใจนักสู้ของป้าปุ๊จริงนะครับ
อีกทั้งยังมีความรักจากคนในครอบครัวที่เป็นเหมือนน้ำเย็นที่คอยชะโลมหัวใจให้ป้าปุ๊หายเหนื่อย
ทุกคนสู้ต่อนะครับ

ขอบคุณที่ให้เกียรติกับทางรายการในวันนี้นะครับ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงคุณภาพคุ้มครองนะครับ
มีแต่สิ่งดีเข้ามานะครับขอบพระคุณอย่างสูงครับ จ้ะ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

พบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อ
และกล่องโบนัสลุ้นล้านได้ในเกมต่อชีวิตทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
เวลาหกโมงเย็นทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะครับ
ท้อนี่มันท้อเพราะว่ามันเป็นหนี้สินถ้าไม่มีหนี้สินก็ไม่ท้อ
เราได้มาสองสามร้อยก็ใช้หมดมันไม่มีให้เขา
ท้อไหมครับยาย ลำบากมาจังเลยค่ะ
แล้วเอากำลังใจที่ไหนมาสู้ล่ะครับ

ค่ะ